มาดูเรื่องนี้กันบ้างค่ะเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นร้อนเหมือนกัน
แปดแปดแปดเนี่ยนะคะเมื่อวานมีการไปบุกค้นโกดังใช่ไหมดูเรื่องรถหรูแล้ว
ทีนี้คุณผู้ชมตำรวจไซเบอร์สอบปากคำน้องคนเล็ก
เขาบอกแบบนี้ผมไม่รู้
ผมไม่รู้ว่าพี่เปิดเว็บพนันออนไลน์
ผมไม่รู้พี่เบ้นเขาทำธุรกิจแบบนี้อยู่นะฮะ
นี่ค่ะตำรวจไซเบอร์ในสอบปากคำนะคะ
ทางผู้กองไบร์ทร้อยตำรวจเอกคุณากรขจรบุญถาวร
รองสารวัตรฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองขาออก
หรือว่าผู้กองไบร์ทน้องชายคนเล็กค่ะ
ซึ่งถูกกักขังโทษวินัยที่สพท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
เพื่อที่จะหาความเชื่อมโยงในคดีนี้นะคะ
หลังจากที่เบนส์เดมอนนายชัยวัฒน์ขจรบุญถาวร
พี่ชายคนโตเนี่ยถูกออกหมายจับ
ฐานจัดให้เล่นการพนันแล้วก็ร่วมกันฟอกเงิน
ทีนี้ตำรวจสอบปากคำผู้กองไบร์ท
นานกว่าสามชั่วโมงค่ะซึ่งทางผู้กองไบร์ทเอง
ก็ให้การปฏิเสธนะคะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
กับเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปดแปดแปด
แล้วก็บอกด้วยว่าไม่เคยรู้เรื่องที่พี่ชายเนี่ย
เปิดทำเว็บพนันออนไลน์เพราะว่าปกติเนี่ย
ก็จะไม่ค่อยรับรู้แล้วก็ไม่ค่อยยุ่ง
เรื่องส่วนตัวของกันและกันอยู่แล้ว
ทีนี้ พอผู้กองไบร์ทให้การแบบนี้
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะผู้บังคับบัญชาเนี่ย
ออกมาบอกออกมาบอกว่าเจ้าตัวเนี่ย
เป็นคนที่มีความสามารถก็เลยมีการเรียกมาใช้งาน
เรื่องนี้เนี่ยมีการแถลงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้เห็นช็อตของการแถลงเนี่ย
คำพูดบางอย่างที่ตอบคำถามนักข่าว
หลายคนก็บอกว่าอื้อหือ
ผู้บังคับบัญชาตอบคำถามนักข่าว
คือนักข่าวเขาก็ถามแหละว่ามีความสามารถโดดเด่นยังไง

สตมตอบกลับมาน้องมีสามีไหม
ทีนี้นักข่าวก็นิ่งไปแล้วนักข่าวก็บอกว่าไม่มีค่ะ ครับ
คือ บิ๊กสตมต้องการจะบอกว่าชายในฝันเนี่ยมันจะต้องโดดเด่นยังไงล่ะ
จนนักข่าวถามสวนกลับไปไงว่าเอ๊ะหนูว่ามันไม่เกี่ยวกับมันไม่เกี่ยวกับคำถามที่หนูถามนะคะ
หรือว่าเขาจะเปรียบเทียบว่าผู้กองไบท์คือเหมือนชายในฝัน
อะไรอย่างนี้เหรอฮะ เนี่ยมันก็กลายมาเป็นประเด็นเหมือนกันนะคุณผู้ชม
แต่กรณีที่ผู้กองไบท์เนี่ยถูกกักขังโทษวินัยที่สภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย
เพราะจริงแล้วทางผู้บังคับบัญชาของตม.
เขาเป็นคนสั่งการให้ลงโทษนะ
เพราะพบว่าผู้กองไบท์มีการเดินทางออกต่างประเทศ
ก่อนวันลาราชการถึงสี่วัน
สมมุติคุณจะลาอีกสี่วันข้างหน้านะ
ก็ลงไว้แล้วว่าจะลาอีกสี่วันข้างหน้า
แต่ปรากฏว่าเดินทางไปต่างประเทศก่อน
ก็เลยถูกเรียกกลับมา
แล้วก็ถูกลงโทษทางวินัยแบบนี้

ว่าการที่เดินทางไปต่างประเทศก่อนวันลาเนี่ย
มันหมายถึงคุณจะหลบหนีอะไรหรือเปล่า

ใช่ค่ะแล้วทีนี้เรื่องนี้เนี่ย
หลังจากที่ผู้บังคับบัญชาออกมาพูดใช่ไหม
จำได้ไหมคนที่มาเปิดเรื่องนี้เลยเนี่ยคือคุณดิวอริสรานั่นแหละ
ทีนี้เธอก็มาโพสต์สิคะโพสต์ยาวเลย
บอกว่าความสามารถโดดเด่นเด่นด้านไหนก่อน
ขับแลมโบไปทำงานโอเคเด่นแต่ไม่ใช่ความสามารถนะ
ปกติไม่เห็นจะไปทำงานวันเที่ยวกลางคืน
เป็นตำรวจยศสารวัตรแต่มีบอดี้การ์ดล้อมรอบ
ขับรถสปอร์ตรับส่งสาวไม่เคยเห็นนั่งทำงาน
แต่เคยเห็นนั่งเฝ้าผู้หญิงที่คลินิกทำหน้า
คุณดิวบอกด้วยนะบอ กว่าวันนี้ผู้ใหญ่มายืนยันว่าครับ
ขยันเก่งผลงานดีแล้วเรื่องลาผู้ใหญ่
ที่ว่าทำงานในสำนักงานถามจริงไม่รู้เลยเหรอ
ว่าลูกน้องตัวเองไปไหนอันนี้คือสิ่งที่คุณดิวตั้งคำถามมา
แล้วก็มีแฮชแท็กด้วยนะคะคือเธอบอกตอนท้าย
เธอบอกว่าที่เธอทำทุกอย่างเนี่ยเธอโพสต์
เพราะว่ารู้สึกเห็นใจตำรวจที่ตั้งใจทำงาน
ไม่อยากให้แบบเห็นผิดเป็นชอบแล้วก็ฝากสังคมประชาชนไทย
อยากให้กำลังใจตำรวจดีที่ตั้งใจทำงานด้วย
วันนี้มีความคืบหน้าในเรื่องคดีนี้นะฮะมาเก้าแปดแปดแปด
เรื่องนี้เนี่ยความคืบหน้าเนี่ยนะคะเมื่อเช้านี้ทางด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตรเนี่ยนะ
ก็ไปรายงานกับผบตรหลังจากที่เปิดปฏิบัติการไปแล้วในสี่ครั้ง
ยึดรถหรูยึดทรัพย์สินมีการออกหมายจับบัญชีม้า
ตัวละครหลักเนี่ยจับตัวละครหลักได้หนึ่งคนนะคะ
ประเด็นที่สังคมถามว่าอ้าวทำไมตำรวจไม่จับตัวละครหลักทั้งหมดล่ะ
ตอนนี้ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานอยู่คือกะจะเอาให้ดิ้นไม่หลุดเลยค่ะ

รับด้วยนะว่าตอนนี้มีกลุ่มผู้ต้องหาที่อยู่ต่างประเทศประสานจะเข้ามอบตัวแล้ว
แต่การมอบตัวเนี่ยไม่ไม่ให้ใช้เงื่อนไขในคดีว่าสมมติถ้าเกิดกลับมาแล้วเนี่ยจะได้รับการประกันตัวไม่เอาแบบนี้ค่ะ
คือการมอบตัวเป็นเรื่องของการมอบตัวการประกันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของกระบวนการยุติธรรม
บอกด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าไปดูหลักฐานทางการเงินเชื่อมโยงกับใครทำอาชีพอะไรก็ตามจะไม่ปล่อยไว้แน่นอนค่ะ
เพราะว่า เวลาขึ้นเราไม่อยากให้เราต้องไปยกฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องตรงนี้

เราจะดำเนินการขอหมายหมายสารขอหมายจับ
เพื่อเพื่อให้หลักฐานมันมั่นคงจริง
แต่ถ้าอันไหนไม่ถึงเราจะไม่เหวี่ยงแหที่ที่จะเอาทั้งหมด
บัญชีม้าแถวหนึ่งแถวสองแถวสาม
ถึงแถวห้าเราก็ก็จะไปทั้งหมด
รองผบตรบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดตำรวจคนไหน
ที่กำลังใช้เครื่องแบบตำรวจหากินทำอะไรแบบนี้เนี่ยลาออกเถอะ

อย่าอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เสื่อมเสียเลย

แปด ถ้ามีข้าราชการตำรวจคนใดพัวพันเกี่ยวข้อง
ก็ต้องลงโทษตามกฎหมายนะครับ